ก็ผลตรวจโควิด สิบเก้า ในกลุ่มที่สองทั้ง สิบแปด รายไม่มีใครติดโควิดนะครับ
กลุ่มที่สองมีผลตรวจโควิดสิบเก้าเป็นลบทั้งสิบแปดลาย
ก่อนหน้านี้ช้างศึกกลุ่มแรก

ก่อนที่ล่าสุดในส่วนของกลุ่มที่สองก็มีผลเป็นลบเช่นเดียวกัน

ที่สำคัญในส่วนของผู้เล่นกลุ่มที่สองก็
ได้รับวัคซีนเข็มที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติอินโดนีเซีย
โดยการคุมทีมของชินไตยังกุญซือชาวเกาหลีใต้ก็เปิด
โผล่ยี่สิบแปดผู้เล่นลุยคัดฟุตบอลโลก
โดยมีสี่ผู้เล่นค้าแข้งในหลีกชั้นนำของโลกด้วยนะครับ
กี้มาลาน่าในหลีกรองของโปรตูเกต
แล้วก็วินตันซูไดมานจากลีกของเซอร์เบียนะครับ
ขณะที่ผู้เล่นอื่นนะครับส่วนมากเป็นผู้เล่นสายเลือดใหม่
โดยมีผู้เล่นอายุมากกว่า ยี่สิบห้า ปีเพียง สี่ คนในทีมเท่านั้นนะครับ
ทีมชาติอินโดนีเซียจะเดินทางไปเก็บตัวที่ประเทศสหรัฐอารับมิเรต
ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมโดยอินโดนีเซียจะพบกับทีมชาติไทยในเกมแรก
วันที่ สาม มิถุนายนนะครับสำหรับอินโดนีเซียเนี่ยตอนนี้แข่งไปแล้ว ห้า เกมยังไม่มีแต้มนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของโต๊ะเล็กกันบ้างนะครับทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
ภายใต้การนำทีมของสุธินบัวตวงผู้จัดการทีมและกุญสือใหญ่ชาวสเปนอย่างปูปิสนะครับ
ก็พาทีมออกเดินทางสู่สหรัฐอิมิเลตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนะครับ
วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมแล้วก็ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
หาผู้ชนะคว้าสิทธิ์ไปฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศลิทัวเนียนะครับ
ซึ่งหลังจากการตัดตัว สิบสี่ คนปูปิ๊กก็เผยว่าได้เลือกผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุด
กับรูปแบบแล้วก็แท็กติกที่จะเจอกับอีรักษ์
ซึ่งก็มั่นใจในศักยภาพของทุกคนว่าจะผ่านด่านสำคัญนี้ไปชิงแชมป์โลกได้อีกสมัยนะครับ
สำหรับรายชื่อนักกีฬาฟุตซอลจำนวน สิบสี่ คนนำโดยกฤษดาวงแก้ว
จิรวัตรสอนวิเชียรเจษฎาชูเดชแล้วก็มูฮัมหมัดอุสมานมูซา
โดยไลท์ชื่อของสุภวุฒเถื่อนกลางกองหน้าตัวเก่งที่
สำหรับความพร้อมของเราเนี่ยเรามีการฝึกซ้อมนะครับ
ก็ จะทำให้ ระบบทีมของเราเนี่ย นะครับ
ผมเชื่อว่าทีมจะลงตัวก่อนการแข่งขันวันที่
ยี่สิบ ที่จะเจอแมตช์แรกกับอิรัก